ที่ปฐุมธานีนะครับมอเตอร์ไซคันนี้มาเร็วจีเลย
แล้วตัวเขาเนี่ยพุ่งลงไปในท่อระบายน้ำ

นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นบริเวณจุดเกิดเหตุนะฮะ
หมู่สิบตำบลลาดสวายลำลูกกา
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตขออภัยนะฮะ
ศีรษะเขาเนี่ยไปติดอยู่กับปากท่อระบายน้ำเลยซึ่งอยู่ระหว่างการปรับปรุงซ่อมแซมเนี่ยนะฮะ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายธีรพัฒน์พาแก้วอายุยี่สิบสองปีสภาพศพเขาเนี่ย
ศีรษะแตกครับเลือดออกท่วมใบหน้าแขนซ้ายหักงอ
โอ้โหเนี่ยเราต้องเอาผ้าปิดไว้อย่างนี้เลยร้อยตำรวจโท พันนิพงศ์
จิตตารานนท์นะครับท่านเป็นร้อยเวรสพคูคศนะฮะ
เป็นร้อยเวรสอบสวนเปิดเผยบอกว่าจากการสอบถามพยานผู้เห็นเหตุการณ์
บอกว่าโอ้โหตอนนั้นฝนตกหนักเลยนะครับแล้วบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ย
ก็มีการก่อสร้างท่อระบายน้ำ ผู้เสียชีวิตได้ขี่รถมาด้วยความเร็ว
จนชนแบรีเออร์แล้วก็ที่กั้นตกลงไปในท่อเสียชีวิตครับ
มันเป็นจุดที่กำลังก่อสร้างทำท่ออยู่ครับครับแล้วก็มีการวางกลวย
วางวางสัญญาณเตือนไว้แต่ว่าในขณะที่เกิดเหตุเนี่ย
สอบถามพยานบอกว่ามันเป็นช่วงที่ฝนตกหนักพอดีแล้วก็มืดช่วงประมาณ
ตีสี่ครับน่าจะขับมาด้วยความเร็วพอสมควรครับ
ก็เลยเฉียวชนแบรีเออร์ที่กั้นแล้วก็ ตกเข้าไปในท่อครับ
แล้วชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาว่ายังไงเขาเล่าบอกว่าเทศบาลเมืองลาดสวายเนี่ย
อยู่ระหว่างซ่อมแซมท่อระบายน้ำคือไม่ให้น้ำเนี่ยนะฮะ
มันขังให้มันไหลสะดวกเนื่องจากเวลาฝนตกหนักทีไรน้ำขังตรงนี้ทุกที
บริเวณดังกล่าวนะครับมีการติดตั้งสัญญาณไฟเตือนแล้วล่ะ
แต่คาดว่าผู้เสียชีวิตคงจะขี่รถมาด้วยความเร็วในช่วงฝนตกหนัก
ทำให้มองไม่เห็นเลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ
อุบัติเหตุบนท้องถนนก็มาจากหลายสาเหตุจริงๆนะคะ ฝนตกต้องระวังนะคะ ครับอืม